เราจะบอกน้องทุกคนว่า เรา ยังอยู่ต่ออีกเดือนหนึ่ง
ยังไม่มีใครโดนไล่ออกอีกเดือนหนึ่งนะฮะ
โดยมีเงื่อนไขว่า รายจ่ายเงินเดือนของพวกเราคือเดือนละหกล้าน
ทุกแผนก จะต้อง ช่วยกันหาเงินให้ได้เดือนละหกล้าน

เราจะไปต่อครับเพราะว่ามีนายทุน ให้โอกาสเรา
แต่เราจะหาทางเพื่อให้ไปให้ได้ครับ

สู้ไม่สู้ เบา

ไม่สู้ เราเป็นนกฟินิกซ์ เราไม่มีวันตาย เราไม่มีวันตาย
ตอนนี้เราอยู่กับบรรยากาศที่บ้านผมนะครับ นะ

แบ่งเป็นนี่ lottery management

ขอบคุณรถอาหารทุกคนนะ
อันนี้ โรตี

นี่อะไร
ลูกชิ้นลูกชิ้น

อันนี้การตลาดนะ อันนี้ อันนี้ เอาใหม่ตามชื่อบริษัทเลย
เซเว่นเดย์สามสี่
อันนี้ เซเว่น option โอ้ นะ นี่ช่างเถอะ อันนี้ตรงนี้นะบริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์
ข้างหลังบ้านห้ามพูด บางส่วนบางส่วนนะบางส่วนบางส่วนนะครับ
เราคือนักสู้ เราจะไม่ยอมแพ้นะฮะ เราจะบอกน้องทุกคน

เรา ยังอยู่ต่ออีกเดือนหนึ่งยังไม่มีใครโดนไล่ออก

โดย โดย โดยมีเงื่อนไขว่า รายจ่ายเงินเดือนของพวกเรา
คือเดือนละหกล้าน ทุกแผนกจะต้องช่วยกันหาเงินให้ได้
เดือนละหกล้าน แล้วเราจะไปกันต่อ

บริษัททำการตลาดออนไลน์ของกองสลากพลัส จะรับงานวางแผน
การตลาดและทำการตลาด ใครสนใจติดต่อมาได้นะฮะ บริษัท Seven Option Law Firm รับว่า
ความทั่วประเทศนะฮะ พร้อมให้ยับนะฮะแล้วก็ พร้อมให้ยับ

ใดๆเพราะฉะนั้นพวกเราจะช่วยกันขายเสื้อขายของที่
ครับ เราจะไปกันต่อ ไป

ช้าช้าถอยไป ถอยหลังไปถอยหลังไป ถอยหลังไป
ทีมนู้นทีมนู้นทีมนู้นทีมนู้น ไปไปเดินไปนู่นเลยไปนู่นเลยไปนู่นเลย ทีมนี้นะทีมนี้เป็นทีม
Lottery Management นะฮะ คนที่คอยสแกนลอตเตอรี่
เขาจะไม่สแกนลอตเตอรี่แล้ว เขา
เขาจะไปเดินซื้อหวยแล้วก็ขายหวยทั่วไป
ยัง ไอ้ทีมที่ถ่ายรูปเนี่ยไม่เห็นมันหรอกอะหันให้เห็นหน้าตัวเองหน่อย หน้ามึงอะ ทีม ทีมอ่า
ติดต่อเราเข้ามาได้ครับ เราจะไม่ไปไหน เราจะอยู่กันครบ สองร้อย คน
แล้วเราจะไปด้วยกันนะฮะ เรื่องเงินทุนที่เราโดนอายัดไว้
ส่วนที่อายัดคือส่วนที่เขาคิดว่าเราทำผิดกฎหมาย ตอนนี้ เราหากู้ใหม่
ด้วยนายทุนที่ไม่มีปัญหานะครับ
เราจะไปต่อครับ เพราะว่ามีนายทุนให้โอกาสเรา
ผมไม่มีเงินแล้ว บริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์ไม่มีเงินแล้ว
แต่เราจะหาทางเพื่อให้ไปให้ได้ครับ ทีมงานเราต้องอยู่ต่อไปครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับพี่น็อตขอบคุณครับพี่น็อตครับ
โอ้ยลืมบอกอย่าเพิ่งปิด ยังยังยังยังยังยัง
ไม่ทันมือลั่น มือลั่น มือลั่น
สู้ไม่สู้
เบาจังวะสู้ไม่สู้ สู้
เราเป็นนกฟินิกซ์ เราไม่มีวันตายทุ่มสี่ทุ่มเสียงดังได้
ใช่
ก็ขอแรงสนับสนุนด้วยนะ ทั้งเสื้อทั้งอะไรก็แล้วแต่
เราไปต่อครับ ขอบคุณครับ